อีกจุดหนึ่งเป็นเหตุสลดค่ะคราวนี้เด็กตัวเล็กนิดเดียวเพิ่งจะเกิดเหตุร้ายกับน้องน้ำเมยไปใช่ไหม
นี่เป็นเด็กชายอายุหนึ่งขวบหกเดือนนะคะจมน้ำเสียชีวิตในคลองที่หมู่บ้าน
ย่าบอกว่าคลาดสายตาแค่เสี้ยววินาทีเองค่ะ
นาทีบีบหัวใจของใครหลายคนเลยนะคะแม่ของน้องอ้วนค่ะ
มาเจอศพลูกชายที่จมน้ำเสียชีวิตเนี่ยทำได้แค่กอดร่างไร้วิญญาณของลูก
แล้วก็ร้องไห้เนี่ยค่ะเอาหน้าซบหน้าลูกแม้ว่าลูกจะไม่ตื่นมากอดกลับแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นนะคะตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่คลองท้ายหมู่บ้านปางขนุนที่อำเภอเมือง
ผู้ตายก็คือน้องอ้วนค่ะน้องอายุหนึ่งปีหนึ่งปีหกเดือนเท่านั้นเองนะคะ
สภาพน้องเนี่ยสวมเสื้อยืดแขนสั้นลายสีเขียวแล้วก็กางเกงขาสั้นสีเขียว
คนที่นำร่างน้องขึ้นมาคือชาวบ้านค่ะ
ตรงจุดพบศพเป็นคอสะพานข้ามคลองของหมู่บ้านนะคะน้ำก็ไหลเชี่ยวเลยความลึกของคลองเนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตร
ผู้ใหญ่ก็มิดหัวเหมือนกันนะคะและห่างจากบ้านเด็กแค่ห้าสิบเมตรเองค่ะ
น้องอ้วนเนี่ยอาศัยอยู่กับย่าสองคนนะคะเพราะว่าแม่ไปทำงานต่างอำเภอ
ตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานย่าทำงานอยู่ในบ้านย่าบอกคลาดสายตาแค่แป๊บเดียวเองอะ
หลานหายไป เดินตามหาทั่วบ้านตะโกนเรียกก็ไม่ตอบขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้ช่วยกันเดินหา ครับ
สุดท้ายชาวบ้านไปเจอว่าน้องเนี่ยจมน้ำอยู่ริมตลิ่งคลองอะค่ะ
นำร่างขึ้นมาก็ช่วยน้องไม่ทันแล้ว
คิดว่าคงเดินตามหมาไปอะค่ะแล้วก็พลัดตกน้ำนะคะ

ตามบ้าน ก็เลยก็ตามหา หลอก ตอนน้องตอนน้องอยู่นี่น้องเป็นเป็นทางที่เล่นสนุกสนานมีเพื่อนมีอะไร เออ ตอนนั้นคือพอรู้ปุ๊บรีบหารถนะเพราะว่าไม่มีรถไม่มีรถใช้รีบหายืมรถ

แม่บอกวันเกิดเหตุไม่อยู่บ้านเพราะทำงานอยู่ต่างอำเภอ
จนมีคนโทรมาถามว่าได้มารับลูกไปหรือเปล่า

คิดเลยว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ

ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดปางขนุนหน้าบ้านแล้วอะค่ะ
ตอนนี้สาเหตุก็ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ
สงสารคุณแม่มากนะฮะอยากให้มีปฏิหาร
แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะฮะ